คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งภาพที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์
เป็นกิจกรรมรับน้องของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ
เขาให้นักศึกษาชายถอดเสื้อผ้า
เหลือเพียงกางเกงในตัวเดียวแล้วก็ทำท่าแบบอนาจารย์
จนที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของคนในโลกออนไลน์เนี่ยครับนะฮะ
เป็นเฟซบุ๊คชื่อดังโพสต์ภาพกิจกรรมรับน้องของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นภาพที่นักศึกษาชายใส่เพียงกางเกงในตัวเดียว
ยืนเรียงกันทำท่าที่เหมือนแบบเนี่ยฮะไม่เหมาะสม
รุ่นพี่ก็ยืนสั่งแบบนี้ครับทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
ให้นอนคว่ำเรียงกันที่ชายหาดเอากิ้งไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
น่าดูไหมถามจริงเลยน่าดูหรือเปล่า
นั่นแหละฮะในเพจเขาระบุว่าเป็นกิจกรรมที่รุ่นพี่เนี่ยได้จัดขึ้นตามความสมัครใจ
อ้างว่าไม่เกี่ยวข้องกับการรับน้อง

ทุกคนสมัครใจไปอย่างนี้เหรอคะ ใครอยากไปกับพี่ไหม
เดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวทะเล อะไรอย่างนั้น ถอดเสื้อผ้าอย่างนี้เหรอคะ
อันนี้เขาว่าอย่างนั้นแต่ว่านะฮะ
แต่ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดสมัครใจหรือไม่สมัครใจ
แน่นอนมันก็เป็นภาพที่ไม่สมควร
มันก็ไปบ่งบอกถึงเรื่องของภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะครับ
กิจกรรมนี้คาดว่าจัดขึ้นเองนะฮะโดยนักศึกษารุ่นพี่
ระหว่าง๑๓กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งภาพชุดดังกล่าวนั้นจากการตรวจสอบของเพจพบว่าถ่ายขึ้น
ในวันที่สองกุมภาพันธ์สักประมาณสี่โมงเย็น
โมงเช้าไปถึงสักประมาณเที่ยงของวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ

มีการส่งรูปต่อกันภายในสาขาวิชานี้ที่เขาเรียนกันอยู่
จึงสามารถยืนยันได้ว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดย
นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลและการบินอวกาศ
ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
เป็นวิทยาเขตอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคุณผู้ชม
ฟังแล้วคิดเลยอะภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลและการบินอวกาศ

คือไม่ได้อยู่แถวไหนแต่แค่กำลังคิดว่ากิจกรรมนี้มันช่วยส่งเสริมอะไร
นั่นสิฮะในเรื่องนี้ครับแน่นอนพอเป็นข่าวเป็นข่าวออกไป
คนที่ถูกอ้างไปถึงคณะที่ถูกอ้างไปถึงก็ต้องออกมาชี้แจง
ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเก้าพระนครเหนือ
ออกมาประกาศชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
มหาวิทยาลัยนั้นยังไม่ทราบเรื่องดังกล่าวว่าเกิดขึ้นอย่างไร
และกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการกับนักศึกษาที่พาไปนะครับ
ทั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้นักศึกษาจัดกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่
โดยออกไปดำเนินการภายนอกมหาวิทยาลัยอย่างเด็ดขาด
คือจัดได้แต่ว่าต้องอยู่ในมหาวิทยาลัย
อาจารย์เขาช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาตามความเหมาะสม
เพราะว่าป้องกันการเกิดเหตุการณ์รับน้องแบบไม่เหมาะสมเกิดขึ้น
คือเอาจริงนะคะความลับไม่มีในโลก
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบันทึกมันไว้
ในสมาร์ทโฟนในโซเชียลส่งแค่ไลน์หรืออะไรก็ตาม
ยังไงก็หลุดค่ะ อย่าจัดอะดีที่สุดใช่ครับ